แต่ว่าส่วนมากนะฉากหลังก็จะเป็นในห้างสรรพสินค้าบ้าง

ร้านอาหารบ้าง เน้นกิน ร้านอาหาร ใช่ค่ะคุณ
หลายคนบอกเอ๊ะทำไมไม่จัดทริปสวีทบ้าง
ล่าสุดคู่นี้จัดให้แล้วไปไกลถึงญี่ปุ่นเลยค่ะ

น่าสงสารจังเลยเดินแต่ห้าง
ทำไมคู่อื่นเขายังไปต่างประเทศไปนู่นไปนี่

ถ้าทริปนี้เมย์ไม่ได้ไปเมย์บอกเลยเมย์โกรธมาก

อันนี้คือแอบแอบบอกเขาต่อสื่อต่อหน้า
ไม่บอกเลยว่าถ้าทริปนี้เมย์ไม่ได้ไปเมย์เลิกเลย

เบี้ยวทริปต่างประเทศที่วางแผนไว้เป็นปี

คือวาจาประกาศิษย์ของสาวเมพิชชนาธิ์
บอกผ่านสื่อไปถึงหวานใจเจชนะทิพย์
ที่มีภารกิจนักเตะทีมชาติจนแทบหาเวลาว่างไม่ได้
แต่งานนี้มีหรือที่หนุ่มเจจะปล่อยให้แฟนสาวฝันสลาย
เพราะนับตั้งแต่ซุ่มคบหากันเงียบจนเปิดตัว
ใครจะเชื่อว่าคู่นี้ไม่เคยจัดทริปสวีทกันเลยสักครั้ง
เมื่อมีโอกาสดีฝ่ายชายได้พักแข้ง
ก็เลยจูงมือกันไปเที่ยวไกลถึงญี่ปุ่น
แถมยังส่งภาพน่ารักผ่านเฟซบุ๊กไอจี
ให้คนรักเมเดย์ได้ติดตามกดไลค์กันรัว
และเชื่อว่าต้องมีหวานจัดหนักให้ชาวโซเชียลตาฉ่ำมากกว่านี้

เพราะกว่าทั้งคู่จะกลับมาก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมโน่นนะคะ

อยากจะรู้จริงเลยว่าไปถึงญี่ปุ่นเนี่ยจะมีการใส่เสื้อดิสนีย์แลนด์
ไม่ต้องใส่เสื้อแล้วคุณค่ะนาทีนี้

แต่ว่าที่ฉันแอบไปส่องในอินสตาแกรมของเจชนะทิพย์
ให้เราได้อิจฉาตาร้อนส่งตรงมาจากต่างประเทศกันเลยทีเดียว คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆอีกมากมายให้ได้ติดตามกัน กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กด กด กดเลย แล้วคุณ
จะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป